เรากำลังอยู่ในช่วงอบตขอปรุง
กับการแข่งขันทำเมนูกระบองจ่อห้าดาว
และตอนนี้ทั้งสองทีมก็ได้มะละกอกันกลับมาแล้ว
ถ้าอย่างนั้นเราจะรออะไรกันล่ะครับพี่ลิง
มาเลยมาแล้วนะครับโอ้โหนี่นะฮะอ่าเป็นไงกันบ้างวิบัติไหมที่ไปหามา
โอ้ยเหนื่อยใช้ได้เลยนะคะ นี่คือลงทุนปีนขึ้นไปเก็บเองเลยนะพี่ลิง
โอเคพร้อมที่จะทำไหมครับ เชิญเตรียมตัวด้านหลังเลยนะครับค่ะ

กติกาการแข่งขันของเราในวันนี้กับโจทย์ที่มีชื่อว่ากระบองจ่อห้าดาว
ให้ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมช่วยกันรังสรรค์อาหารทานเล่นเมนูบ้านๆอย่างกระบองจ่อ
ให้มีรสชาติอร่อยนัวลงตัวเป็นที่สุดหากทีมไหนทำได้อร่อยเลิศถูกใจท่านคณะกรรมการครับ
ก็รับเงินสนับสนุนชุมชนไปเลย หนึ่งหมื่น บาท

ลุยเลย ค่ะเอาล่ะ สองทีมลุยเลย เอา แล้ว ปอกเลยปอกเลย
พี่ลิงคะดูทางสีส้มนะเขาจะใช้พริกแกง
เป็นพริกแกงผสมลงไป
เนื้อแป้งที่ได้มันก็จะออกรสชาติแบบเผ็ดๆแซ่บๆหน่อยอย่าง เงี้ยค่ะ อ่า เอ อ

ลงแล้วนะฮะสำหรับทีมสี
ส้มส้มนะครับลงแล้วนะฮะ
แม่คะเขาเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอะไรนะภาษามอญ
อาจารย์ อาจารย์นะคะ ซึ่งก็แปลว่ากระบองต่อ โอ้ ทาง
ด้านนี้เขาเป็นชิ้นนะฮะเขาไม่ได้เป็นฝอยแบบนั้นนะเขาเป็นชิ้นๆครับ เออ คนละ แบบ ใช มอง ไกลๆเหมือนเผือกทอดเลยนะพี่ ลิง เป็นแบ่ บก้อนๆอันนั้น

ด้านนี้เป็นอีกแบบหนึ่ง โอ้ยตายตายตาย ช่วยแล้วช่วยแล้วต้องเร่งมือหน่อยแล้วพี่เฟิร์นช่วยหน่อย อันนี้คล้ายๆเป็นไฟ ฮะ ใช่ ในขณะที่พี่ลิงของ

กำลังลุ้นแม่แม่ทำกระบองจ่อห้าดาวครับ
น้องเฟิร์นของเราเนี่ยก็ได้โอกาสแกล้งพี่ลิงแบบนี้นี่แหละครับ
ยอดเลยอะ พี่ลิง มันเป็นอะไรที่ดี เลิศประเสริฐแบบดีๆอะ ดีๆเอ ออร่อยใช่ไหม

น้ำปรุงน้ำจิ้มปรุงน้ำจิ้มปรุงน้ำจิ้มแล้ว
พี่ลิงถ้าสังเกตดูวัตถุดิบนะเขาไม่ใช้น้ำตาลนะคะทีมเนี้ย

ไม่มีค่ะเราใช้ให้มันหวานกับธรรมชาติวัตถุดิบจ้ะ
ทีมสีส้มทำน้ำจิ้มแล้วค่ะพี่ลิงมาดูหน่อยแล้ว
สีส้มนะฮะเริ่มปรุงน้ำจิ้ม แล้วนะฮะเป็นแบบน้ำใส ทำน้ำจิ้ม แล้วนะคะ
ใสนะหมายถึงว่าไม่เหนียวมากไม่ข้นมาก
จิ้มพอจุ่มแล้วก็ติดพอดีค่ะ อ๋ อ จุ่มแล้วก็ติด พอ

หมดเวลาแล้วนะคะ เร่งมือกันหน่อยเร็ว หมดเวลา

เดี๋ยวเราจะไปเลือกจานมาจัดให้สวยงาม
เพื่อนำไปเสิร์ฟท่านคณะกรรมการ
และขั้นตอนสุดท้ายครับก่อนที่จะนำกระบองจอก

ขั้นตอนการจัดตกแต่งจานให้สวยงามครับ
โดยที่เราเนี่ยมีนางแบบคนสวยมาอำนวยความสะดวกให้แบบนี้นี่แหละครับ
เมื่อเลือกภาชนะสุดหรูกันได้แล้ว
ก็ถึงเวลาที่ทั้งสองทีมจะต้องตกแต่งออกมาให้ดูแพงระดับห้าดาวกันล่ะครับทีนี้
และนี่ก็คือหน้าตาของกระบองจ่อทีมสีส้มครับ
ส่วนนี้ก็คือโฉมหน้าของกระบองจ่อทีมสีฟ้านั่นเองล่ะครับ
ไม่น่าเชื่อครับว่าเมนูพื้นบ้านที่ดูธรรมดาธรรมดาครับ
จะให้เสิร์ฟธรรมดาก็กะไรอยู่
เราเลยเพิ่มความสนุกด้วยการให้ทั้งสองทีมเนี่ยเป่ายิ่งฉุบ
เลือกคนเทินหัวเสิร์ฟแบบนี้นี่เอง
งล่ะครับเฮ้ยหวาดเสียว

ไม่เป็นไร ให้ สีฟ้าเลือก ก่อน ทีม สี ฟ้า เลือกก่อนครับ
จะให้ท่านใดเป็นคนไปเสิร์ฟ

เลือกคุณพี่ผ้าขนหนูส้มนะครับ

แน่นอนคุณพี่ต้องเอาเพื่อนไปนะครับ
และตอนนี้ทั้งสองทีมก็ได้ตัวแทนชาวมอนที่จะมาเสิร์ฟกระบองจอกกันแล้วล่ะครับ
ว่าแต่การเสิร์ฟแบบชาวมอนจะเป็นยังไง
ถ้าอยากรู้เราไปดูพร้อมกันเลยครับ

โอ้โหเดินแคทวอล์ก คุณพระช่วย
พี่สาวคนเมื่อกี้เนี่ยเดินยังลุ้นแทบแย่เลยล่ะครับ
แล้วนี่เป็นคุณแม่แถมมีแก้วสูงกว่าทีมเมื่อกี้นี้
โอ้ยจะไหวไหมเนี่ยแม่

เชิญ เชิญเลยค่ะ
เดินไวมากเดินไวมาก ไม่ทันนะ เต้นได้ไหมเต้นเต้นเต้น เต้นข้างล่างอย่าเพิ่งวาง แม่เต้นหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย

อันนี้เนี่ยไม่ได้หนักเลยนะเบาๆอย่างนี้เลยนะ

ถามพี่เฟิร์นนะครับ รสชาติเป็นไง
มันจะมีความซาบซ่าของน้ำจิ้ม
รับประทานพวกเนื้อกระทะหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบอ๋อ
มีความเป็นมะขามมะขามเผ็ดๆหน่อย แต่ด้วย ตัวซาซาแบบปลาปลา นิด

นะครับก็ คือ เอ่อมีทอดแต่ไม่ใส่พริก ค่ะ
แล้วก็มีน้ำจิ้มนะครับที่รสชาติออกแซ่บหน่อย

อันนี้ดั้งเดิมหมายถึงว่า แบบ เดิมๆนะครับผมอะ เออบอก ออกสื่อเลยครับ ผม
ไปถึงท่านปลัดอาวุโสครับ
รสชาติก็นุ่มดีนะครับ

แล้วก็น้ำจิ้มนี่ออกจากแก่สมุนไพรไปนิด

เข้มข้น พูดง่ายๆว่าสมุนไพรค่อนข้างเข้มข้นเข้มข้น

เป็นเต้าหู้ทอดผัก ทอดพวกนั้นนะคะเออ

รสชาติก็น้ำจิ้มออกหวานมีมันถั่วด้วย
และที่สำคัญคือกรอบ กรอบนะครับ

มาที่ท่าน อาจารย์ครับอาจารย์

น้ำจิ้มก็ออกรสหวานนิดนึงนะครับครับ
ก็ถูกห่อแล้วก็มีการจัดวาง

ตัวที่เขาทำเป็นมะละกอเนี่ย
เขาปรุงรสเข้าไปด้วยในแป้ง
เขาปรุงรสเข้าไปในแป้งมันเลยทำให้เกิดมีรสชาติ
พอตัวเส้นมะละกอที่มีรสชาติ
มาบวกกับน้ำจิ้มที่มีความหวาน

ต้องมาตัดสินท่านจะยกให้ใคร
สีส้มหรือสีฟ้า
พร้อมแล้ววางไมค์ยกพร้อมกันนะครับ
และสีที่ชนะ ได้แก่

สีอะไรลูกสีอะไรคะ

โอ้ ยเสียงเป็นเอกฉันท์เลยนะคะ สีส้มครับ

และผู้ชนะในเมนูกระบองเจาะห้าดาวก็คือทีมสีส้มนั่นเองล่ะครับ
ทำได้อย่างที่บอกไว้ในตอนแรกจริงครับ
เราจะชนะ ชนะด้วยรสชาติของเรา เพราะ ว่าจะมีแบบสมุนไพรเป็นเครื่องแกงผสมด้วย เออ
ถูกใจกรรมการแบบเป็นเอกฉันอย่างนี้ก็รับทุนสนับสนุนชุมชนไปเลยครับ หนึ่งหมื่น บาท
ครับหนึ่งหมื่นนะครับผมสีส้มสีส้มจะเอาเงินไปทำอะไรครับ
เอาไปสร้างในกลุ่มของชุมชนมอญนี่ แหละค่ะ ถูก ต้อง
โอเคเยี่ยมมากนะครับ
เอาไปต่อยอดไอ้นี่ไงที่ทำขนมอาจจะไปขาย ได้สร้างรายได้เพิ่มไป อีก เออ เออ
เอาละต้อง ขอบคุณมากๆนะครับทีมสีส้ม ค่ะ
ขอบคุณนะครับท่านผอคณิตนะครับผอโรงเรียนชุมชนบ้านบอก

ตอนนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่นะครับเดี๋ยวกลับมากับอบตขอแรง อบต.